มากันที่อีกหนึ่งคุณแม่กันบ้างดีกว่าสำหรับพี่ชมพู่ก่อนบ่าย
เอาจริงคุณผู้ชมเรื่องความสวยความงามหรือว่าเรื่องหงเรื่องหุ่นอะไรแบบนี้
ไม่เป็นคุณแม่ใครก็อยากสวยใครก็อยากหุ่นปัง
แต่อย่างพี่ชมพู่เองเขาก็ยอมรับนะว่าเอออยากจะสวยอยากจะดูดีนะคะ
เพราะว่าอะไรต้องใช้รูปร่างในการทำมาหากินมันก็เลยต้องดูแลให้เป็นพิเศษกันหน่อย
ที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะคนในบ้านเนี่ยจะได้สบายหูสบายตาไม่ใช่เหมือนเราเนาะ
เดินพุงย้วยไปย้วยมาในบ้านสามีก็ไม่อยากมองแล้วนะคะ
ซึ่งมีอยู่สองหนุ่มค่ะที่เมื่อไหร่ก็ตามพี่ชมพู่แต่งหน้าแต่งตาสวยงามเป็นอันร้องไห้วิ่งหนีไปเลย
สองหนุ่มที่ว่าก็คือนี่ค่ะน้องทารากับน้องวายุลูกชายของพี่ชมพู่นี่แหละ
พี่ชมพู่นะบอกว่าเขาจะชินกับหน้าสดของคุณแม่มากกว่าคุณแม่อยู่บ้านก็ไม่ต้องแต่งหน้าเนาะ
แล้วก็เคยพาน้องเนี่ยไปออกงานด้วยตอนออกจากบ้านด้วยกันยังไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมก็ปกติดี
แต่พอไปถึงที่งานเท่านั้นแหละออกมาหาลูกลูกเห็นปุ๊บร้องจากเลยค่ะ คือลูกน่าจะอึ้งในความสวยของคุณแม่พี่แจ๊ค
แต่ว่าตอนนี้ลูกชายเขาก็เริ่มที่จะชินแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะก่อนที่พี่ชมพู่เขาจะทิ้งท้ายว่าเห็นสวยๆแบบนี้พี่ก็เล็งมีจะไปทำศัลยกรรมบ้างนะเพราะว่าอายุเนี่ยมันกำลังจะเข้าเลขสี่แล้ว
ดึงเข้าดึงออกมันก็แพ้กาวแล้วมันก็เหี่ยวมันกลายเป็นพอดึงออก

อันนี้คือไปดูมาเรียบร้อยแล้วว่าหลังเลขสี่ควรทำ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูแต่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยทั่วไปเลยก็คือ
ของคนเราส่วนใหญ่จะดูจากค่าอายุ

ให้ดูช่วงหน้าผากช่วงคิ้วสามอยู่ที่ตา
ช่วงนี้พี่พูดถึงเลขสามอยู่ตรงตาเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นแผลมันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีกับดวงเรา อ้าวเลข

ท็อกมาหางตาพอดี เออเราเราก็คิดว่าเลือดตกยางออกมันน่าจะแบบดีกับเรา แล้วแต่ความเชื่อ แล้วแต่ ใช่